ไปรู้จักกับนักกีฬาดาวรุ่งคนนี้เลยคุณวรปัตร
ก็จะเป็นตัวดาวรุ่งนะครับที่จะมาแทนที่ในอนาคต
สำหรับนันทนาคำวงแล้วก็สุธาสินีสเวตบุตร
สุธาสินีตอนนี้ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมา
เป็นมืออันดับหนึ่งของประเทศไทยไปแล้วแต่ว่าสองคนนี้ตามมานะครับ
หนึ่งนั้นมีน้องสาวของสุราชินีด้วยนะครับติดตามได้จากรายงานครับ นี่คือลีลาในการแข่งขันเทเบิลเทนนิส
สโมสรของสาวน้อยวัย สิบหก ปี น้องบัว จินนิพาเสวตบุตร นักตบลูกเด้งดีกรีเยาวชนทีมชาติไทย อายุไม่เกิน สิบแปด ปี น้องสาวแท้ๆของสุธาสินีเสวตบุตร มือหนึ่งทีมชาติ
ที่คว้าเหรียญทองซีเกมที่สิงคโปร์มาแบบเหนือความคาดหมาย
ฟอร์มการเล่นที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
จากการคว้าแชมป์ระดับเยาวชนมาอย่างมากมาย
ล่าสุดคว้าเหรียญทองหญิงเดี่ยว
ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่สุพรรณบุรีมาได้
ส่งผลให้เด็กคนนี้เป็นที่จับตามองว่า
มีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นกำลังหลัก
ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต
จินนิพาได้พูดถึงเป้าหมายในการเล่นกีฬาชนิดนี้ของเธอว่า
อยากก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในผู้เล่นทีมชาติ
ที่มีโอกาสแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับซีเกม เอเชียนเกม หรือโอลิมปิก
ต้องคัดทีมชาติให้ติดก่อนค่ะ
แล้วก็ที่จริงอยากตีคู่คู่กับพี่สาวอยู่แล้วค่ะ
น่าจะทำผลงานได้ดีให้ประเทศไทยค่ะ เรารู้สึกกดดันไหมเป็นน้องสาวของจุฑา

เพราะว่าพี่เขาก็มีเครดิตแชมป์ซีเกมอยู่แล้ว
เราก็ต้องทำตัวให้ดีอะค่ะ
อีกหนึ่งสาวดาวรุ่งที่มีดีกรีเยาวชนทีมชาติ สิบแปด ปี
และลงแข่งขันในรายการนี้คือน้องแคท
แคทริยาพวงศรีวัย สิบเจ็ด ปี
น้องสาวของแม็กซ์วงศรีอดีตแชมป์ประเทศไทย
ซึ่งแคทริยาถือเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองไม่แพ้จินนิพา
ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่และถนัดการเล่นแบ็คแฮนด์
แคทริยายอมรับว่าอยากคว้าแชมป์ประเทศไทย
และแชมป์อาเซียนให้ได้ในปีนี้
เพื่อสร้างความมั่นใจในการพัฒนาตัวเอง
ให้ก้าวไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้
ซึ่งจุดเด่นของเธอนั้นอยู่ที่การเล่นแบ็คแฮนด์

แต่ยังคงต้องปรับปรุงในการเสิร์ฟและตีโฟแฮนด์
ที่ถือว่ายังเป็นจุดอ่อน
ก็ในปีนี้ก็หวัง ในแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ในอาเซียนค่ะ
อาเซียนก็อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้
แล้วก็หวังไปถึงเอเชีย
ด้วยค่ะ ส่วนชุดใหญ่ ส่วน
ส่วนของชุดใหญ่ก็หวังไว้เป็นอนาคตค่ะ
หวังไว้ว่าอยากจะติดเป็นชุดใหญ่

แต่ก็ต้องพยายามเพราะว่าอยากติดมากค่ะ

จินนิพาเสวตบุตร และแคทริยาปวงศรี
ใครจะสามารถสร้างผลงานในระดับเยาวชน
จนก้าวไปสู่ตัวแทนทีมเทเบิลเทนนิสหญิงไทย

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน